มาดูเรื่องคอร์เซนเตอร์ค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มนะคะ
เป็นในหน้าแก๊งคอร์เซนเตอร์
แล้วก็สมาชิกแก๊งคอร์เซนเตอร์ค่ะ
ไปจับได้แล้วก็ควบคุมตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยค่ะ
ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะร่วมกันเป็นอ้างยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจร
ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ นี่
นี่คือวินาทีจับกลุ่มเลยคุณผู้ชม
ศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

รถกระบะของนางสาวรุ่งฤดีนะคะ

ขับอยู่บนถนนบายพาสที่อรัญญประเทศสะแก้วค่ะ ครับ
ไปทำงานเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ กัมพูชา
สอบสวนเบื้องต้นก็รับสารภาพนะคะ
อันนี้รายหนึ่งนะคะคุณผู้ชมรายนี้รับสารภาพ

นายพงธนาอายุสามสิบหกปี
อันนี้ไปจับได้ที่บ้านพักย่านสวนหลวงกรุงเทพนี่เองนะคะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกันแต่รายนี้ปฏิเสธค่ะ
บอกไม่ได้เป็นในหน้าจัดหาแต่ยอมรับว่าเคยขับรถพาคนไปส่งที่ชายแดนจริงนะคะ
ตำรวจค้นในบ้านก็ไปเจอวัยรุ่นชายสี่คนหญิงสี่คน
พร้อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลายรายการ
นี่แหละค่ะทั้งหมดนี้กำลังควบคุมระบบเว็บไซต์การพนันออนไลน์
ก็ถูกควบคุมตัวทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีขยายผลต่อไปนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผบตร.
ไปที่ด่านอรัญญประเทศไปรับตัวชาวไทยเก้าสิบสี่คน ครับ
ซึ่งทาง ตมของกัมพูชาเนี่ยนะคะควบคุมตัวส่งกลับประเทศไทย
เพราะว่าถูกจับกลุ่มในคดีแก๊งคอร์เซนเตอร์ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือแก๊งคอร์เซนเตอร์นะคะ
เป็นคนไทยคนไทยทั้งหมดนี้ก็จะถูกคัดแยกดำเนินคดี
ตามแต่ละข้อหาที่กระทำความผิดที่หลอกลวงประชาชน
ซึ่งหลายรายก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายจากการก่อเหตุด้วยค่ะ

สวมรอยเป็นตำรวจตำรวจเก๊
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะเดี๋ยวจะมีการสอบสวน
แล้วก็เปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ